ท่านผู้ชมครับเรื่องของขนมอาลัวขนมไทยที่ร้านมาดามชุบนะครับ
หน้าร้านอยู่ที่สมุทรสงครามได้ทำเป็นลักษณะของรูปของพระเครื่อง
พระเครื่องหลากหลายพิมพ์นะฮะคนก็มองเป็นสองฝ่าย
แต่ว่าสำนักพุทธที่สมุทรสงครามเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ไม่เหมาะสม
ขอดูภาพใหม่วันนี้เลยนะฮะเอาภาพใหม่วันนี้ที่สำนักพุทธเนี่ย
ลงพื้นที่ไปที่สมุทรสงครามเลยนะครับนี่ฮะที่หน้าร้านนะครับ
เพื่อจะไปที่ร้านนี้เพราะเมื่อวานนี้สำนักงานพระพุทธศาสนา
จังหวัดสมุทรสงครามบอกว่าได้สอบถามไปยังสำนักพุทธใหญ่แล้วนะ
บอกว่าไม่เหมาะสมค่ะก็เลยจะมาเตือนแต่มาถึงเนี่ยไม่เจอเจ้าของร้าน
เพราะเจ้าของร้านไม่อยู่นะฮะเจ้าของร้านเขาก็มีเหตุผลของเขานะ
วันนี้เขาก็จำเป็นต้องไปตรวจโควิดของเขาก็เลยโทรศัพท์ไปพูดคุยด้วย

เขาโทรไปคุยกับเจ้าของร้านแล้วเปิดสปีกเกอร์โฟนให้กับสื่อมวลชนได้ฟังด้วย
นี่เป็น บางช่วงนะครับ ที่ทางเจ้าของ ร้านได้ คุยกับ นางสาว มารินีสาย ค่า ข้าวนะครับ คือ แบบ เนี้ยอาจจะไป อินกับคำ อาจจะไปอินกับภาพ ที่ ไม่ ถูกใจ
สวยค้าข้าวนะครับเป็นผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสมุทรสงคราม
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องด้วยนี่ตำรวจด้วยนะฮะที่ไปนะครับ
ไปที่ร้านมาดามชุบ บอกว่ามีคนทำหนังสือร้องเรียนไปยังศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดว่าขนมอาลัวพิมพ์พระเครื่องต่างๆของร้านนี้เป็นการย่ำยีพระพุทธศาสนา
ทำให้ชาว พุทธรู้สึกไม่สบายใจ ก็ เลยมาตรวจ สอบแต่ไม่ เจอนะครับ เจ้าของ ร้าน ชื่อนาง คณิส ร อมร ภากร นะครับก็ คือแซมจำได้ถูกไหมที่ แซมคิดว่าจะต้องdistinct นู่นนี่นั่น ทั้งหมดออกไป ถูกว่าstate ว่าเฉพาะที่เรา คิด
บอกว่าทางครอบครัวไปตรวจเชื้อโควิดสิบเก้าก็เลยคุยกันทางโทรศัพท์ อืม
คือใจความเนี่ยเจ้าของร้านบอกว่ายืนยันว่ารูปลักษณ์พระเครื่องแบบนี้เนี่ย
มีมานานแล้ว เขาทำขนมเนี่ยอย่างที่อื่นเนี่ยทำขนมเค้ก
ใช่ก็บอกแป้นพิมพ์ก็มีมาตั้งนานแล้วเป็นแบบแป้นพิมพ์สำเร็จไปซื้อมาได้เลยอะ
ใช่เนี่ยเธอก็เลยเอามาทำดูบ้าง
แต่พอร้านเธอมาทำแล้วแบบโอ้โหมันดังในโลกออนไลน์
มีออเดอร์เข้ามาเยอะกลายเป็นว่าทัวร์ลงเธอกลายเป็นเรื่องใหญ่
เอาเป็นว่าตอนนี้เธอบอกว่าเธอหยุดทำก่อนนะเนื่องจากตัวเองก็ตั้งท้องเนี่ย
โอ้โหเข้าเดือนที่แปดแล้วแล้วมีลูกสาวคนโตหกขวบที่ต้องดูแลด้วย
สิ่งที่ทำขนมอารัวไม่ได้ใช้เครื่องจักรด้วยทำด้วยมือนะ
ทำด้วยใจรักใจสร้างสรรค์ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้นะครับ
ทั้งที่เธอเองเอารูปลักษณ์พิมพ์พระเครื่องทำเนี่ยทำที่หลังคนอื่นๆด้วยซ้ำ นะฮะ
เป็นว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาไม่เจอวันนี้ก็เลยได้บอกเอาไว้นะครับ
แต่ทางเจ้าของร้านก็บอกว่าหยุดทำแล้ว
อดีตผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ก็บอกนะครับ
บอกว่านางคณิตศรเนี่ยทำขนมไทยเนี่ยคนเดียว
หาเลี้ยงครอบครัวทำมานานแล้วเห็นใจนะ
ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยอย่าไปต่อว่าเขาเลยนะครับ
เขาแล้วบ้านค่าเช่าบ้านเขาไม่ได้บ้านเขาเองเขาบ้านเช่า

คือภาระนะคนเราเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วย
แล้วโควิดด้วย มันก็น่าสงสารอะ
ท่านผู้ชมครับเราก็เลยถามเรื่องนี้

อย่างเมื่อวานก็ฟังจากหลายท่านวันนี้เราไปถามพระพยอมนะฮะ
หลวงพ่อพยอม นะครับ ที่ วัดสวน แก้วไอ้ บ้านค่าเช่าบ้าน เขาไม่ได้บ้านเขาไม่ได้
พระพยอมกัลยาโนเจ้าวาดวัดสวนแก้วนะครับ
ท่านมองว่านี่เป็นไอเดียของคนที่ทำการค้าทานขายนะครับ
อะไรที่ดิ้นรนก็ทำออกมาขาย
แต่เมื่อเกิดแรงปะทะระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่
คนรุ่นเก่าก็มองว่านี่คือวัตถุมงคล
ดังนั้นผู้ใหญ่เองก็ควรให้โอกาสเด็กได้ขอโทษในสิ่งที่ทำลงไป

อย่าไปบังคับเด็กหรือปิดกั้นความคิดของเด็กเสียหมด
นี่พระพยอมท่านบอกนะฮะ
จะไปปิดกั้นความคิดซะเลย
ว่าเป็นผิดบาปกรรมนักหนา
ก็ไม่น่าจะข่มขู่กันถึงขนาดนั้น
ให้โอกาสเด็กเขาขอโทษบ้าง
แล้วผู้ใหญ่ก็ควรจะให้อภัย
ถ้าต่อไปเนี่ยเราไปกดปิดล็อกความคิดหมด
มันจะคิดอะไรไม่ออกคิดอะไรไม่ได้คิดอะไรไม่เป็น
เมื่อวานนี้พระมหาภัยวันวรวรโนท่านบอกกับเรานะ
ท่านบอกว่าคือถือเป็นความคิดสร้างสรรค์
ก็เป็นเรื่องของการกระตุ้นยอดขายช่วงโควิด
แตกต่างจากคนที่นำพระพุทธเจ้าไปทำเป็นแบบพิมพ์
เรื่องศัยศาสตร์หลอกลวงพวกนี้ทำไมไม่เห็นมีใครออกไป ไปจัดการอะไรบ้าง
แต่ทำขนมอารัวขายแบบนี้ทำไมถึงไปจัดการเขา
พูดในลักษณะที่ว่ามีเรื่องที่มันใหญ่โตกว่านี้

บางคนก็โพสต์กันเยอะบอกขนมที่ต่างประเทศเขาเป็นรูป

นายนิพิษอินทรสมบัติอดีตสสพักประชาธิปัตย

เพราะว่าคุณนิพิษเองก็โพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวนะครับ
บอกว่าไม่เห็นด้วยที่พระมหาภัยวัน
เห็นด้วยกับการทำขนมอารัวออกมาเป็นรูปพระเครื่อง
ส่วนตัวมองว่าไม่เหมาะสมนะฮะเดี๋ยวฟังคุณนิพิษนะครับ
เข้าใจกันโดยทั่วไปว่าเป็นรูปที่ที่แทนพระศาสดา แทนพระพุทธเจ้า นะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่ที่แทนหรือสิ่งไหนที่หมายถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับ
เราต้องแสดง ความเคารพต่อ ต่อสัญลักษณ์นะครับ

ว่าการที่เราเอารูปสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้ามาทำเป็นขนม
แล้วเราหยิบขนมนั้นเคี้ยวเข้าปากเนี่ย
ผมคิดมันเป็นมันเป็นการไม่แสดงความเคารพนะครับ

เราสามารถที่จะทำเรื่องอื่นได้ที่ดีกว่านี้

มันทำให้ศาสนาเข้มแข็งขึ้น
หรือทำให้ศาสนาอ่อนแอลง
ถ้าท่านพูดแล้วนะครับท่านมีความเห็นแล้ว

ท่านก็ได้ตอบในเหตุผลที่ท่านเคยบอกกับเรา
แล้วก็ให้ทุกท่านได้ฟังไปแล้ว